หลังจากที่มีข่าวดราม่าแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้ม
ล่าสุดค่ะได้เจอเจ้าตัวไม่ขอพูดถึงเรื่องงานแต่ง
ที่มีทั้งงานแต่งหน้าและร้องเพลง

แล้วงานแสดงยังรับอยู่หรือไม่ไปฟังน้ำชากันเลยค่ะ ปีหน้าเนี่ย
จะปลายปีด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ยังไม่หนีหายไปไหนนะคะในในในงานแสดง ยังไม่หายไปไหน อยู่ทุกช่องที่อยู่ได้ค่ะ Instagram Facebook ไอ จี ที วี เอาให้หมดเลยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ค่ะ รวมไปถึง โลดแล่นอยู่ในวงการอีกนานนะคะ สวยๆแบบนี้ออกไปเสียดายแย่ ใช่